ดูเรื่องนี้เป็นเรื่องที่คนเป็นภรรยาบอกว่าโอ้มันเจ็บจี๊ด
เมื่อล่าสุดสิบห้ากรกฎาคมหวยออก ครับ
สามีเนี่ยถูกรางวัลที่หนึ่งสองใบสิบสองล้าน
แล้วเราได้เล่าข่าวเขาไหมสามีคนนี้
ไม่แน่ใจว่าได้เล่าข่าวเขาหรือเปล่าว่าคุณได้นับญาติกับเขาหรือเปล่า
ภรรยาเขายังไม่แบ่งสตางค์เลยคุณภาคภูมิเราอย่าไปหวังค่ะ
ถ้างั้นเขาคงเงียบ น่าจะเงียบหายไปเลย อ่า คือถูกรางวัลที่หนึ่งวันที่สิบห้านะ
ตอนเย็นมาบอกภรรยาว่าเออถูกลอตเตอรี่สิบสองล้าน
ภรรยาไหนขอดูหน่อยสามีบอกว่าไม่เป็นไรไม่ต้องดูหรอก
เดี๋ยวแบ่งเงินให้ หายไปเลย หายไปเลย อ่า
วันที่ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมฝากเงินมาให้หมื่นนึงโอ้โห
อันนี้เจ็บแล้วนะ ใช่ สิบสองล้านเหรอ ให้หมื่นหนึ่ง
ยี่สิบสี่กรกฎาคมเปลี่ยนสเตตัสใน เฟซบุ๊ก ว่า
แต่งงานแล้วแต่งงานใหม่ สามีไปแต่งงานใหม่จ้า เหรอ อืม
ภรรยาเลยเอายังไงดีอะปรึกษาทนายความดีกว่า
ว่าแบบนี้เราจะมีส่วนในลอตเตอรี่
ที่ถูกรางวัลที่หนึ่งทั้งสองใบนี้หรือเปล่าเพราะเขาซื้อมา
และถูกรางวัลขณะที่เป็นสามีพระยากันอยู่ไง
แต่นี่เป็นข้อกฎหมายที่น่าติดตามนะ น่าสนใจใช่ค่ะหรือถ้าไม่แบ่ง
เราจะขอเรียกค่าดูแลได้ไหมในฐานะที่อยู่กินกันฉันสามีภรรยา
อืมอะไรแบบนี้นะคะครับเนี่ยค่ะผู้เสียหายก็คือ
นางสาวชายาภาแซ่ลิ้มอายุห้าสิบปีนะคะเป็นแม่ค้าขายลูกชิ้นทอด
แถวสำรงใต้อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
ไปพบทนายรณรงค์แก้วเพชรค่ะประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
เพื่อขอคำปรึกษาข้อกฎหมายในเรื่องนี้เธอเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะ
บอกว่าสามีเนี่ยถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง สิบสองล้านบาท
งวดวันที่สิบห้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองก็คืองวดล่าสุด อ่า
สามหกเก้าเจ็ดหกห้าครับแต่ปรากฏว่าสามีไปแต่งงานใหม่กับผู้หญิงอื่น
เมื่อยี่สิบสี่กรกฎาคม ผ่านไปแป๊บเดียวเอง อืม ถูกหวยสิบห้า
สิบสี่แต่งงานแล้วเก้าวันใช่ใช่อ่า
แล้วไม่กลับมาดูแลไม่กลับมาให้เงินที่ถูกลอตเตอรี่
ไม่เลี้ยงดูอะไรเลยคือหายไปเลยอะ
แล้วก็รู้ว่าแต่งงานใหม่รู้จากเฟซบุ๊กด้วยนะ
คือสามีขึ้นสเตตัสในเฟซบุ๊คว่าแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยทีนี้ค่ะ
นางสาวชายาภาก็เลยบอกว่าตัวเธอกับสามีชื่อว่านายวิชัย
อายุสี่สิบสามปีเนี่ยนะคะอ่านายวิชัยมีอาชีพส่งน้ำแข็งครับ
เป็นสามีภรรยาอยู่กินกันมาปีกว่าแล้วค่ะ
สามีก็จะให้เงินใช้หนึ่งพันบาทเป็นค่าใช้จ่ายในบ้านนะคะ
ต้นเดือนกรกฎาคมสามีแยกไปเช่าห้องพักอยู่ต่างหาก

ที่ต้องแยกไปไม่ใช่ทะเลาะไม่ใช่แยกทางกันนะ
แต่ว่าตัวภรรยาเนี่ยมีแม่ที่ป่วยเป็นอัลไซเมอร์
แล้วแม่มาอาศัยอยู่ด้วยสามีก็เลยแยกไปอยู่
แต่อยู่ใกล้กันยังไปมาหาสู่กันค่ะ
ยังมีความสัมพันธ์กันเหมือนเดิมครับ

ซื้อลอตเตอรี่แล้วดวงดี
ถูกรางวัลที่หนึ่ง สองใบ สิบสองล้าน
ทีนี้พอรู้ว่าถูกรางวัลที่หนึ่ง
ช่วงเย็นสิบห้ากรกฎาคมสามียังมาหานะ
มาหาที่พักนะแล้วก็บอกว่าเนี่ยถูกลอตเตอรี่นะ
ตัวภรรยาบอกว่าขอดูหน่อยได้ไหม
สามีไม่ได้ให้ดูแต่สามีบอกว่า
ถ้าได้เงินแล้วเดี๋ยวจะแบ่งให้
แต่หลังจากนั้นหายไปเลยติดต่อไม่ได้เลยอะ
แต่เพื่อนของภรรยาเนี่ยนะคะบอกว่าก็โทรศัพท์ไปหานะ
ก็โทรติดนะก็ยังได้คุยกันอยู่ครับ
กรกฎาคมสามีเอาเงินฝากเพื่อนมาให้ค่ะ
หนึ่งหมื่นบาทแล้วไม่ได้ให้ใช้นะ
เอามาฝากให้เพราะว่าก่อนหน้านี้สามี
เคยเป็นหนี้นอกระบบไปกู้มาหกพัน

ดูสิถูกสิบสองล้าน แม่มันเป็น

มันตลกร้ายอะเรื่องนี้คือไม่รู้จะทำความรู้สึกยังไงดีเนี่ย
แล้วเพื่อนก็บอกว่าอ๋อสามีให้กลับมา
ขนข้าวขนของในห้องเช่า

ตัวภรรยาบอกโอ้ไม่รู้เรื่องอะไรมาก่อนเลยอะ
เพื่อนเอาเงินมาให้ใช้เพื่อนมาขนของออกไปหมดอย่างนี้ค่ะ
จดทะเบียนสมรส
ไม่ไม่สักอย่างเลยค่ะไม่ได้จดค่ะ

ตอนนี้เราอยากร้องเรียนอะไร
ก็แค่แบบว่าคือความที่มนุษยธรรมอะค่ะ
คือเขาแยกบ้านจากป้าอยู่จริง
แต่อย่างที่ป้าเล่าให้หนูฟังใช่ไหมคะว่า

ก่อนวันหวยออกอะพูดกันมากัน

แล้วพอหวยออกเขาก็เป็นอย่างนี้ไป
แล้วเขาก็พูดกับเราว่าเขาแค่เลิก
เลิกกัน แยกกันอยู่ดูไปก่อน

แล้วเขาก็ทำตามนั้นจริงเขาก็มาช่วย
มาเหมือนผัวเมียชาวบ้านนั้นมึงก็เห็นหมด
แม้กระทั่งลูกค้าที่มาซื้อผู้หญิงซื้อลูกชิ้นเราอะ
เขาก็ยังเห็นว่าเขายังมาช่วยเราเลย
แล้วทีนี้แล้วเขาทำกับเราแบบนี้

ตาให้ป้ามั่งไม่ถูกต้องเหรอ?
เพราะฉะนั้นถ้าฟังจากคุณชายาภาเนี่ย
หนึ่งก็คือไม่ได้จดทะเบียนสมรสกัน
แต่อยู่กันมาปีนึงแม้พักหลังจะมาแยกห้องกันอยู่
แต่สถานะยังเหมือนเดิม
พยงพยานรู้หมดว่ายังเป็นอยู่กันแบบสามีภรรยากันอยู่เหมือนเดิม
เขาจะใช้คำว่าอยู่กินกันฉันสามีภรรยา
นำมาซึ่งการที่ต้องดูแลซึ่งกันและกันตามหลักกฎหมาย
ถึงแม้ว่าจะไม่จดทะเบียนสมรสอะไรแบบนี้

แต่ฝั่งนู้นเนี่ยผมว่าไม่ต้องถามแล้วล่ะเขาคงไม่อ้างแล้วล่ะ

เนี่ยคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐนักข่าวของเราไปคุยกับคุณชยาพามาเนี่ย
บอกว่าก็รู้เมื่อยี่สิบสี่กรกฎาคมรู้ผ่านเฟซบุ๊กอะ

ก็เลยไปตรวจสอบนะว่าจริงหรือเปล่า
ปรากฏว่าไปแต่งงานกับผู้หญิงอื่นแล้วจริงจริงอะ อืม
จนมาถึงทุกวันนี้ก็ยังติดต่อสามีไม่ได้นะคะ

ก็เลยไปปรึกษาทนายความว่าจะสามารถเรียกร้องอะไรได้บ้างไหม
ในฐานะที่เคยเป็นสามีภรรยากันใช้จ่ายเงินอยู่ด้วยกัน

แล้วนางสาวชายาภาบอกว่าที่ออกมาร้องเรียนเพื่อขอความเป็นธรรมเนี่ย
ก็เพราะว่าปีกว่าที่ผ่านมาเขาอยู่กินกันฉันสามีพระยาจริง

อยู่บ้านเดียวกันแล้วทำไมถึงทิ้งกันแบบนี้
อย่างน้อยถูกหวยสิบสองล้านเนี่ย
ตัวนางสาวชายาภาบอกว่าฉันไม่ได้ขออะไรเยอะแยะเลย

ฉันจะเอามาใช้หนี้สินแล้วก็ดูแลแม่ที่ป่วยเป็นอัลไซเมอร์อยู่
ใช่ไหมล่ะป้าก็ไม่ได้เรียกร้องอะไรมากเนี่ยเขาก็
รู้ป้าลำบากอะก็ช่วยเหลือป้ามั่งนิดหน่อยไม่ได้เหรอ มนุษยธรรมไม่มีเหรอ นี่คืออยากอยากให้เขาช่วยเหลือ ก็มนุษย
จะทำไงคะกับการที่ว่าเป็นผัวเป็นเมียกันมาลำบากกันมาค่ะป้าขอแค่สักสองแสนพอป้าไม่ได้ขออยากได้เยอะแยะ แต่ป้า
ยังมากินมาอยู่กันเลยก่อนที่เขาจะถูกหวย
ค่ะ ก็เขาก็ไม่น่าใจร้ายไงคะ

ทีนี้มาดูแง่มุมของข้อกฎหมายกันหน่อยดีกว่านะคะ
ทนายรณรงค์ก็เลยบอกว่าถ้ามองในภาพรวมพูดตามหลักกฎหมาย
ก็คืออันดับแรกที่ต้องดูก็คือทั้งคู่จดทะเบียนสมรสกันหรือเปล่า
ถ้าไม่ได้จดทะเบียนสมรสอยู่กินกันฉันสามีพระยาจริงหรือเปล่า
สินที่ได้มาถือว่าเป็นสิทธิ์ร่วมกันนะคะ
แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยทางทนายรณรงค์บอกว่าเจรจากันดีกว่า
คุยกันดีกว่าอย่าให้ถึงเรื่องต้องฟ้องร้องกันเลย
ฟ้องร้องขึ้นโรงขึ้นศาลอยากจะให้เป็นสิ่งสุดท้าย
แล้วก็เบื้องต้นที่ต้องดูก็คือเงินที่ไปซื้อลอตเตอรี่ค่ะ
เป็นเงินที่ใช้ร่วมกันหรือเปล่า
ถ้าเป็นเงินที่ใช้ร่วมกันก็อาจจะต้องถึงขั้นแบ่งกันคนละครึ่งด้วยซ้ำ
ว่ามีการจดทะเบียนสมรสไหมเพราะว่าถ้าจดทะเบียนสมรสเนี่ยก็จะถือเป็นสินสมรสแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้จดทะเบียนสมรสก็ต้องมาดูว่าการใช้ชีวิตคู่ด้วยกันเนี่ยถือว่าเป็นทรัพย์สินที่ได้มาจากการเป็นหุ้นส่วนชีวิตหรือไม่เพราะบางคนนะครับส่วนใหญ่โดยปัจจุบันเนี่ยไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันแต่ก็อยู่อยู่กินกันมาเหมือนสามีภรรยาเวลาได้ทรัพย์สินอะไรกันมาเนี่ยก็ถือว่าเป็นหุ้นส่วนชีวิตอย่างหนึ่งเหมือนกัน
แต่ยังไงนะครับเบื้องต้นก็อยากจะให้มีการเจรจากันก่อนทั้งสองฝ่าย
เพราะว่าเคยอยู่กินด้วยกันมา อืม
เนี่ยนะคะ ทีเนี้ยตัวสามีของนางสาวชยาภาเนี่ย ครับ
ยังอยู่ไหนก็ไม่รู้ ยังติดต่อไม่ได้เลยอะ
ก็เลยอยากจะให้มาคุยกันช่วยเหลือกันในฐานะคนเคยรักกันอะไรแบบนี้
เคยใช้ชีวิตคู่ด้วยกันเป็นปีนะคะก็อยากจะให้คุยกันดีดี
ตกลงกันได้ไม่ต้องฟ้องร้องกันน่าจะดีกว่า
ท่านผู้ชมคิดว่ายังไง อ่าเคย เคยอยู่ห้องเช่าด้วยกันเนี่ย อืม
ตอนไม่มีอะไรเนี่ยอยู่กันมาปีนึงแต่พอเราถูกรางวัลที่หนึ่งสิบสองล้านแล้วเนี่ย
เอาแบบนี้เอาตรงเลยเนี่ยเขาขอเขาขอสองแสน

ท่านคิดว่ามากไปหรือน้อยไปหรือว่าเป็นท่านท่านให้ได้ไหม อืมให้
ให้สองล้านเลยไม่ต้องสองแสน ให้สามีนะถ้ามีนะ ถ้ามีนะ ใช่ไหม ไม่แต่
แต่อันนี้เราต้องเข้าใจว่าในอีกมุมนึงเรายังไม่ได้ฟังทางฝั่งผู้ชายเขานะ
เราก็ไม่รู้ว่า ว่าเขาอยู่กินกันฉันสามีภรรยาจริงหรือเปล่า
เป็นแบบไหนยังไงใช่ไหมส่วนเรื่องจะพิสูจน์ตามที่ทนายบอก

เป็นคุณให้ไหมให้ภรรยาหมดเลย
นี่ไปตั้งแต่รางวัลที่สองแล้วฮะ พาเมียไปเที่ยวตั้งแต่รางวัลที่สองแล้ว
ให้หมดเลยทุกบาททุกสตางค์